ส่วนผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับรุ่นพี่
จะไปซื้อของกันปรากฏว่าระหว่างทางเจอลุงคนนี้
ขี่เซไปเซมามาเฉียวรถเธอล้มบาดเจ็บเลย
จังหวะนั้นพลเมืองดีก็มาช่วยกัน
ลุงลุงอย่าเพิ่งไปไปอยู่เคลียร์กันก่อน

คุยยังไงต้องคุยไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงอย่าทำเพื่อนกูนะ น้องถ่าย
ลุงดื้อฮะลุงจะไปท่าเดียว
จะไม่อยู่เคลียร์ขนาดคนหลายคนล้อมไว้แล้วนะ
เอาดึงดึงดึง ดึงดึงดึงต่อย
ฝั่งน้องผู้หญิงที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ย
โดนต่อยเข้าไปด้วยฮะโอ้โห
นี่เหตุเกิดบนถนนสามสิบกันยาอำเภอเมืองนครราชศรีมาครับ
คนที่ถ่ายชื่อคุณบี
บีเนี่ยอายุสิบเก้าปีเป็นผู้หญิงนะ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคือช่วงสายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ส่วนน้องคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นรุ่นน้องเธอ
กำลังจะขี่มารับเธอนี่แหละไปซื้อของ
ระหว่างทางรุ่นน้องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปโดน
มอเตอร์ไซค์ของลุงคนนี้ที่ขี่เซไปเซมาข้ามเลนมาชน
รุ่นน้องเธอก็เลยล้มเจ็บตัวไปแถมรถพังอีก
ระหว่างจะรอเคลียร์กับลุงคนนี้ลุงก็จะหนีอย่างเดียว
บอกว่าไปตามที่บ้านแล้วกันไปตามลุงที่บ้านแล้วกัน
รุ่นน้องก็เลยโทรตามให้เธอมาช่วยด้วย
พอคุณบีมาถึงปุ๊บณจุดเกิดเหตุก็เจอเหตุการณ์ตามคลิปเลย
ลุงคนนั้นอาการมึนเมาครับ ต้องไปรั้งตัวเอาไว้
พอไปโดนตัวลุงจะจับตัวไว้จับแขนไว้
ลุงก็พูดไม่ดีใส่มาถามว่าเออหนูอายุเท่าไหร่อะ
ทำงานอะไรอาบอบนวดป่ะเนี่ย ทำงานอาบนวดป่ะเนี่ย
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับเป็นตอนที่ระหว่างรอตำรวจมาช่วยเคลียร์
ปรากฏพอตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมามาถึง
ก็คุมตัวลุงไปลงบันทึกประจำวันไว้
ว่าเป็นอุบัติเหตุรถชน แล้วก็ขับรถไปส่งลุงถึงบ้านเลยนะ
ซึ่งตนก็หมายถึงคุณบีเนี่ยมารู้ภายหลังว่า
อ้าวลุงคนนี้เป็นอดีตตำรวจเป็นตำรวจเกษียณอายุครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ยังไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากปากลุงเลย
มีแค่ญาติของลุงที่มาขอโทษแล้วก็นัดไปไกล่เกลี่ยเรื่องค่าซ่อมรถ
ในวันศุกร์นี้สิบเจ็ดพฤศจิกายน
ส่วนเรื่องที่ลุงมาทำร้ายร่างกายรุ่นน้องเธอ
ตอนนี้รุ่นน้องเธอเนี่ยถอดใจแล้วเพราะจะแจ้งความ
แต่ว่าตำรวจกลับพูดเหมือนกับไม่อยากให้มีการแจ้งความคุณผู้ชม
เรื่องนี้ก็เป็นความจากฝั่งผู้เสียหายนะลองฟังเธอดู
เนี่ยคุณผู้ชมถ้าฟังจากฝั่งผู้เสียหายคือ
ก็ ออกแนวรำคาญรำคาญที่ไป เจอตำรวจแล้วตำรวจบอกว่า
มีใบตรวจร่างกายหรือเปล่าจะแจ้งความจริงหรือเปล่า
เหมือนมีลักษณะไม่ค่อยอยากให้แจ้งความอย่างไรก็ตามคุณผู้ชม
ก็รอตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาชี้แจงด้วยนะฮะเรื่องนี้